สวยมากเลยลูกนี้ก็น่ากิน
กำลังเหลืองๆเลย
แต่ไม่รู้สีแบบนี้กินได้หรือยังนะ

ถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยครับ ขึ้นได้ลงได้หรือเปล่าไม่รู้โอ้โห อยู่ไหนนะ โอ้โห เจอแล้วน่าจะใช่แหละครับคุณผู้ชม
ขึ้นได้ลงได้หรือเปล่า
จะมาดูสวนที่นี่ เขาบอกว่าเป็นที่แรกบุกเบิกเลยของ
ต้นอินทผลัมที่เนี่ยมีกี่สายพันธุ์นะครับคุณแม่
ของเราตอนนี้มีสี่สายพันธุ์ค่ะ

บาฮีเฮ้ยเดี๋ยวชื่อมันไม่เหมือนภาษาไทยเลย
แสดงว่านำเข้ามาเหรอฮะ นำเข้าจากประเทศอะไรฮะแม่ ใช่ค่ะ

อันนี้เขาใช้อายุประมาณกี่ปีถึงเขาจะออกเป็นผลแบบนี้ฮะ อ่า
ประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ สองถึงสาม
ปี ค่ะ แล้วอย่างลูกสีไหนที่สามารถกินได้บ้างคะ

วิธีกินเห็นเขาบอกว่ามันต้องมีวิธีคุณ
ไม่ใช่ว่ากัดไปทั้งอันไม่ได้เพราะอะไรฮะ
มันจะฝาดค่ะเพราะว่าไอ้ก้นก้นเขาเนี่ยที่เป็นก้นมันจะหวานตรงปลายนี้มันจะฝาด
เราควรจะกัดแนวแนวนี้อ่า

แนวตามลูกไปอย่างนั้นมันก็จะได้ทั้งสองรสแล้วมันก็จะอร่อย

ไหนๆก็มาถึงสวนคุณแม่แล้วครับ
เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมหน่อยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีเยอะไหม

ได้ครับพาเลยครับพาไปเลยครับคุณแม่
เอ ไอนำหน้าเลย

มาถึงสวนแล้วครับเดินอยู่แค่พื้นดินเนี่ยมันไม่สะใจ

โอ้ดกมากเลยคุณผู้ชมฮะ
ครับผมสงสัยอย่างหนึ่งเห็นข้างบนหัวผมเนี่ยฮะ

เป็นกระดาษคาร์บอนค่ะกันน้ำกันฝนกันแมลงในตัว
ถ้ามันโดนฝนบ่อยมันจะเป็นเชื้อราค่ะ
มาถึงสวนป้าใหม่ทั้งทีฮะแค่นี้
ไม่อยู่ท้องอยากจะได้แบบช่อใหญ่ๆครับคุณแม่

ได้เลยไปเลยครับ

ตัดใจ เฮ้ยไม่ใช่ ตัดได้เลยค่ะ ตัดได้เลยค่ะ
ระหว่างตัดหนูต้องเอามือจับก้านนี้ไว้

มาเยอะเลย อ่าอืม ชาวส
หา มัน

โอ้โห นี่ก็คือสวนอินทผลัมสวนเคียงหมอกที่จังหวัดนครนายกใช้ได้ ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็มาดูงานได้ค่ะ

ต้องขอขอบคุณคุณแม่หมายมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ วันนี้ผมกับคุณแม่ไหมต้องลาไปก่อนแล้ว

ของเราเบา